เชิญชวนไปออกกำลังกายรักษาสุขภาพแล้วก็ไปเที่ยวกันด้วยดีกว่า
โดยเฉพาะบรรดานักปั่นจักรยานค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะไปปั่นจักรยานเชิญทางนี้เลย
เพราะว่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปปั่นจักรยาน
ร่วมกับชาวบ้านที่จังหวัดยะลาค่ะ
คือปกติแล้วคุณผู้ชมชาวบ้านที่จังหวัดยาลา
เขาก็จะมีการปั่นจักรยานออกนอกบ้าน
ในช่วงเช้ามืดจนถึงพบค่ำอยู่แล้วเป็นปกติเลยนะคะ
ซึ่งเทศบาลนครยะลาเองก็เลยเตรียมเส้นทางค่ะ
สำหรับนักปั่นจักรยานเอาไว้รองรับนักปั่นต่างถิ่น
รับอากาศดีด้วยนะคะติดตามกันได้จากรายงานค่ะ
สวนขวัญเมืองภายในเมืองยาลาเป็นแหล่งชุมนุมของนักปั่นจากทั่วเมือง
ที่ออกมาปั่นจักรยานกันตั้งแต่เช้า
การออกกำลังกายด้วยการขี่จักรยานกำลังได้รับความนิยมจากชาวยะลา
รวมไปถึงนายกเทศมนตรีนครยะลา
ที่ออกมาร่วมปั่นจักรยานกับชาวเมืองทุกเช้า
และเตรียมใช้จุดเด่นจากความนิยมจักรยานดึงดูดนักปั่นทั่วประเทศค่ะ
เทศบาลนครยาลาเป็นเมืองที่มีผังเมืองที่ดีที่สุดของประเทศ
และติดอันดับที่ ยี่สิบสาม ของโลก
มีวงเวียนสารหลักเมืองเป็นศูนย์กลาง
และกระจายการวางผังเมืองออกในลักษณะใยแมงมุม
มีสถานที่ราชการสำคัญอยู่รอบศูนย์กลางเมือง
ขณะที่ถนนสายหลักออกแบบให้มีเลนจักรยาน
ซึ่งทางเทศบาลนครยะลาจะต่อยอดจากผังเมืองเดิม
ในการวางเส้นทางจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวภายในเมือง
อย่างวันนี้หลังปั่นรอบสวนขวัญเมืองแล้ว
นายกเล็กเมืองยะลาก็นำทีมพาเราปั่นเข้าเมือง
ก๋วยจับไก่เจ้าเก่าหน้าโรงแรมรามา
สัมผัสวิถีชีวิตประจำวันของชาวเมืองยาลา
และแน่นอนว่าจุดนี้ก็อยู่ในเส้นทางจักรยานเช่นกัน
คนยาลาจะนิยมทานก๋วยจั๊บในช่วงเช้า
หรือคนที่สนใจที่อยากจะมาปั่นจักรยาน
มาท่องเที่ยวนะครับในเขตเทศบาล
แล้วก็ในส่วนข้างนอกรอยต่อทั้งหมด
เทศบาลนครยะลาวางเส้นทางจักรยาน
เพื่อการท่องเที่ยวไว้ในเมืองสามเส้นทาง
เส้นทางแรกเส้นทางนิบง

เส้นทางนี้เหมาะกับการท่องเที่ยวครึ่งวัน
สำหรับการชมเมืองยามค่ำคืน
เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่พักค้างคืนภายในเมือง
และเส้นทางที่สามเส้นทางยาลอ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่มีเวลาเต็มวัน
ซึ่งสามารถปั่นออกไปเที่ยวนอกตัวเมืองได้
เทศบาลนครยะลายังมีแผนการเพิ่มการปลูกต้นไม้

เพิ่มพื้นที่สีเขียวและอากาศบริสุทธิ์

เราก็ถือว่าเป็นเมืองแห่งสวนอยู่แล้วนะครับ
ที่มีต้นไม้มากเราจะปลูกเพิ่มขึ้น
ในขณะเดียวกันการลดภาวะโลกร้อนนั้น
เราก็มีนโยบายที่จะปรับ
ใน คิดว่าเราจะสร้างแคมเปญ
ในโซนในเมือง
จะรณรงค์ให้ประชาชนหันมาใช้จักรยานมากขึ้น

ที่ชาวยะลาจะออกมาปั่นจักรยาน
ในช่วงเย็นที่เส้นทางสาย สี่ร้อยสิบแปด ยะลาปัตตานี

จะนำจักรยานคู่กายมาปั่นระยะยาว
ในเส้นทางนี้ไปจนถึงช่วงค่ำ

สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่ามันเป็นตัวอธิบายได้ดีกว่า

ถ้าเขาไม่มั่นใจว่าจะมีเหตุการณ์ต่าง

เพราะว่าเนื่องจากคนเหล่านี้คือคนพื้นที่ทั้งสิ้น นักปั่นที่อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศในการปั่นจักรยานใช้ชีวิต slow life ท่ามกลางอากาศดีๆ ลองไปปั่นที่นครยะลา คุณอาจได้สัมผัสมุมมองที่แตกต่าง และความเป็นมิตรจากผู้คน ต่างจากข่าวความไม่สงบในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน